ตอนเด็กๆบางคนเนี่ยอาจจะเจ้าเนื้อตุ้ยนุ้ยแต่พอโตมาอ้าวหล่อเฉยก็มีเหมือนกันอะยังไม่ฉายแววตอนเด็กแต่พอโตมามาโฟกัสกันไล่เรียงกันมาเลยค่ะ
แรกเลยนะคะพี่ป้านาอาเขาประกาศตัวเป็นแม่ยกกันทั้งวงการเลยนี่
เต้าอ้วนคนแรกนะคะน่ารักไหมเห็นแววความหล่อไหมเออ
น้องนายนพัฒน์นั่นเองค่ะลูกชายสุดหล่อของแม่หมูนะคะดูตาอ้วนตอนเด็ก
คุณแม่เขาสวยอยู่แล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะ ดีได้แม่
ตอนเด็กเนี่ยนะคะที่โตมาเรื่อยช่วงก่อนจะเป็นวัยรุ่นเนี่ย
เห็นบอกว่าน้องนายเนี่ยหนักเกือบร้อยกิโลเลยนะแต่พอเริ่มโตเป็นนุ่มค่ะ
เล่นกีฬานะน้ำหนักมันก็ลดไปตามการเวลาแล้วดูแลตัวเองดีด้วย
ออกกำลังกายเยอะซิกแพคแน่นลึกขาวจั๊วเลย
สาวอยากจะขอยื่นใบสมัครเป็นสะพ้ายกับแม่หมู
แต่ว่าเสียใจด้วยนะคะตอนนี้น้องนายก็ยังไม่ได้อ่านใบสมัครของใครทั้งนั้น
ยังไม่มีใครเข้าตา ใช่ ส่วนคนนี้ก็เต้าอ้วนอีกหนึ่งคนเหมือนกันค่ะเต้าอ้วงอเล็ก
แก้มตุ้ยนุ้ยมาเชียร์คุณค่ะอาเล็กธีรเดชนั่นเองนะคะ
นี่เด็กอ้วนตอนหล่อเด็กอ้วนนะฮะตอนเด็กๆตอนโตมาขยับมานิดนึงเขาเริ่มเป็นเชียร์ลีดเดอร์
เริ่มทำกิจกรรมออกกำลังกายซิกแพคเริ่มมาสาวเริ่มมี
โตมาใครจะไปคิดว่าเต้าอ้วนคนนั้นกลายเป็นพระเอกหน้าตีรูปหล่อ
ที่สำคัญกาดอกจันไว้เลยตอนนี้ โสดไง สาวๆก็บอกว่าอย่าเพิ่งรีบมีแฟน คือ เออดีเลย เออนะ
จะบอกว่าตอนเด็กเนี่ยนะคือคนเราเนี่ยนะหน้าตาดีอย่างเดียวไม่ได้ด้วยนะ
คือมันต้องมีพัฒนาการอย่าง เช่นการแบบออกกำลังกาย ให้ร่างกายมันดู ดีขึ้นแบบเนี้ย นะเอานะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
หน้าตาดีที่ไม่พอคือต้องหุ่นดีด้วยเดี๋ยวนี้ใช่
ไปดูต่อกันที่เต้าอ้วนคนนี้ค่ะเต้าอ้วงอ้วงไม่
เต้าอ้วงพีชพัชระนั่นเองนะคะ
หลายคนเอาจริงเห็นเขาความหล่อของน้องพีชมาตั้งแต่เด็ก
แล้วด้วยความสไตล์เหมือนแบบลูกเซี่ยวอะไรอย่างนี้เนาะ
ดูตอนเด็กกับตอนโตตอนเด็กก็น่ารักนะโตมาอุ้ยหอบซิกแพคมาจากไหนก็ไม่รู้
สาวบอกว่าเห็นแบบนี้รู้งี้ย้อนเวลาไปจีบตั้งแต่ตอนเขาเด็กดีกว่า
แล้วหุ่นดีขึ้นทุกวันทุกวันเลยนะยิ่งเขาโสดเนี่ย
คนแบบดูแลตัวเองคนเหงามันก็ต้องดูแลตัวเองนะคะก็นี่แหละค่ะ
แต่ว่าตอนนี้บอกเลยว่าไม่ทันแล้วเขามีคนดูแลหัวใจไปแล้วนะคุณผู้ชมนะ
น้องมินนี่นางแบบสาวหน้าหมวย ชอบคนตัวสูงก็ไม่บอกนี่พี่เชอรี่สูงเกือบร้อยแปดสิบนะ เปิดตัวไปแล้ว

เปลี่ยนหลอดไฟสบายเลยบนเพดาน
ไปดูต่อกันที่เต้าอ้วนคนนี้ค่ะภูมิใจนำเหนอสุดเลยคุณผู้ชมนะ
สำหรับเต้าอ้วงพายุยังไม่โตหรอกคุณผู้ชมแต่ว่าแฟนคลับก็รอจีบกันแล้วนะบอกเลย
ใครจะแบบจะไปจีบน้องนะบอกเลยรีบฝ่าด่านแม่ชมให้ได้ตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวตอนโตจะเป็นแบบนี้

คุณพ่อเขาเออนี่
อ้วนเขาบอกว่าโตมาน่าจะหล่อเหมือนพี่น็อตต้องหล่อได้พ่อ
จริง จีบเต้าอ้วงพายุตอนนี้แถมฟรีพ่อน็อตถามแม่เขายัง
เขาก็บอกว่าแถมฟรีพ่อน็อตนี่ไม่ใช่อะไรนอกจากว่าหน้าตาเขาจะเหมือนกัน

น็อตเองก็ชอบเรียกตัวเองว่าเป็นพี่พายุ
สังเกตได้ในแคปชั่นของคุณพ่อในไอจี
แฟนคลับก็ชอบแซวว่านี่แหละพี่พาเนี่ยแฝดพ่อ
ส่วนพี่สายฟ้าเนี่ยคือหน้าเหมือนคุณชมพู่เป็นแฝดแม่แล้วกัน

ใครทำสกู๊ปเนี่ยแจ๊กกะลีนหรือเปล่าเนี่ยแหมซิกแพคมาแน่นเลย
อ้วงอีกไหมตอนนี้จะไปจีบตอนนี้ทันไหม?